ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ให้กำลังใจนะคะ
สำหรับคุณเชาค่ะแต่วันนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเช่นเดียวกัน
เพราะว่าวันนี้ค่ะจะเข้าพิธีอุปสมบทนะคะที่อุดรธานีค่ะคุณ
ซึ่งเมื่อเย็นวานนี้ค่ะเจ้าตัวพร้อมด้วยพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ
ได้เดินทางไปสำรวจบริเวณโดยรอบวัดเลยค่ะ
เขาจะไปอุปสมบทนะคะที่วัดสะมณีอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ
รวมถึงนะคะก็ได้ไปสำรวจกุฏิที่จะใช้จำวัดในช่วงครองผ้าเหลืองด้วย
โดยดีเจเช้าค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวถึงสาเหตุที่เลือกบวชที่วัดแห่งนี้
เพราะว่าเคยร่วมสร้างพระประธานแล้วก็พระอุโบสถนะคะ

รวมถึงรู้สึกว่าที่วัดแห่งนี้เงียบสงบ
แล้วก็ทำให้เจ้าตัวนะคะสามารถศึกษาพระธรรมได้อย่างที่ตั้งใจ
พร้อมกับถือโอกาสค่ะขอคำพาลาบวช
แล้วก็ขออโหสิกรรมทุกคนนะคะในสิ่งที่เจ้าตัวนั้นเคยล่วงเกิน
ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจทั้งต่อหน้าแล้วก็รับหลังค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีที่เจ้าตัวขับรถเฉียวชนคู่กรณีจนเสียชีวิต
ดีเจเชาค่ะก็เผยว่าได้ให้ทนายความ
แล้วก็ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย
ตอนนี้ค่ะคืออยากจะให้ตัวเองนั้นจิตใจสงบมากกว่าค่ะ
ทั้งนี้นะคะจะมีการทำพิธีปลงผมนาคในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
แล้วก็จะประกอบพิธีอุปสมบทในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ
โดยที่มีพระครูสุตวีระคุณาธานนะคะ
แล้วก็รองเจ้าคณะนะคะอำเภอหนองหานเป็นพระอุปชาให้ค่ะ
ซึ่งดีเจเชานะคะตั้งใจบวชเป็นเวลารวมแล้ว

เพื่อศึกษาพระธรรมแล้วก็อุทิศส่วนกุศล
แก่คู่กรณีที่เสียชีวิตด้วยค่ะ
เราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

เดี๋ยวตอนเที่ยงนะคะติดตามกับเชอรี่
วันนี้เรามีบรรยากาศมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามพระเอก
ใครกันหนอยิ่งเฉายิ่งดังค่ะ